คนที่ชอบเสริมสวยเสริมหล่อให้ระมัดระวัง

คือว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบห้า พอดีเบญจเพสด้วยครับ
อยากจะแก้จมูกเอาเงินไปแก้จมูก

เพิ่งมารู้ทีหลังว่าคลินิกที่ไปทำเนี่ยหมอจบแค่ม หก
แล้วที่ทำเนี่ยจมูกเนี่ยไม่หายคือพังกว่าเดิมอีกครับ
เหตุการณ์นี้ทีมข่าวได้รับการร้องเรียนครับ

ไปทำจมูกมาแก้ใหม่แล้วปรากฏว่าอักเสบกว่าเดิม

หนักกว่านั้นคืออ้าวคนที่บอกว่าเป็นหมอ
แล้วมาทำให้เราจบมหกเองนะ
แล้วเอาวิชาความรู้มาจากไหนเนี่ย
ผู้เสียหายครับบอกว่าปีที่แล้วเขาป่วยโควิด
ก็ได้เงินประกันโควิดมาจำนวนนึงมีเงินก้อน
อยากจะเอาเงินก้อนนั้นมาแก้จมูกเสริมความมั่นใจ

ก็เลยหาข้อมูลผ่านโซเชียลหาข้อมูลแล้วนะครับ
ไปเจอคลินิกแห่งหนึ่งอยู่ย่านห้วยขวางในกรุงเทพมหานคร

แก้จมูกและเสริมใหม่ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท

ลดจากราคาปกติเกือบๆจะ สามหมื่นอะ ลดให้เลยครับ ค่ะ
และมีของแถมมูลค่ากว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท

ลดมาแล้วหมื่นนึงแถมให้อีกประมาณหนึ่งหมื่น

เขาจ่ายไปประมาณ สองหมื่น ได้ส่วนลดและได้ของแถมอีกนะครับ
โอเคตัดสินใจเลือกโปรโมชั่นแล้ว
หาข้อมูลแล้วผ่าตัดเสริมจมูก
โดยการใช้วิธีคือเอากระดูกอ่อนหลังหูมาเสริมจมูก
แล้วก็รองปลายจมูกด้วยเนื้อเยื่อเทียมครับ
ทีนี้เขาไปเจอคนที่ชื่อว่าในอามอายุยี่สิบ
ในอาร์มคือใครคนที่อ้างตัวเป็นหมอประจำคลินิกนะครับ
เขามาเสนอโปรโมชั่นต่างอีกมากมายคือแพ็คเกจเสริม

เขาพูดจาหวานล้อมจนทางด้านคุณพาคินเนี่ยหลงเชื่อ

สรุปจบราคาที่ดิว ห้าหมื่น บาท
จากตอนแรกต้องจ่ายประมาณสองหมื่น
แล้วมีส่วนลดมีของแถมสุดท้ายราคาบวมไปประมาณ ห้าหมื่น ครับ

เสร็จเรียบร้อยหนึ่งเดือนผ่านไป
สงสัยเฮ้ยทำไมจมูกมันยังบวมไม่ยุบเลย
แล้วเหมือนอาการอักเสบก็ยังมีอยู่ด้วยนะครับ

นี่นะฮะมีอาการจมูกบวมมีอักเสบ
สันจมูกบวมแดงตลอดเวลา

ไปหานายอามที่อ้างตัวว่าเป็นหมอ

ถูกบ่ายเบียงแล้วบอกว่าคุณต้องมาที่คลินิกให้หมอดู
เหมือนกับยื้อเวลาไปเรื่อยครับ
สุดท้ายเริ่มเอกใจตัดสินใจปรึกษากับรุ่นพี่
ที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามและศัลยกรรม
ก็เลยรู้ว่าหมอใช้ซิลิโคนที่ไม่ได้มาตรฐาน
แล้วที่อ้างว่าใช้วิธีการผ่าตัดแก้จมูกเสริมใหม่รอบนี้
คือเอากระดูกอ่อนหลังหูตรงนี้ที่เขาโชว์ให้ดู ค่ะ
ไม่ได้ใส่นะครับ ไม่ได้ใส่ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการที่จมูกอักเสบ

ผู้เสียหายเพิ่งจะรู้เรื่องเมื่อ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานี่เองครับ
คุณผู้ชมว่าทั้งคลินิกและหมอที่ไปทำศัลยกรรมเสริมจมูกนั้น
เถื่อนครับ ทั้งคลินิกแล้วก็หมอเลยเถื่อนหมดฮะ ค่ะ
แถมหมอจบแค่ม หก เขาเลยยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่
หาข้อมูลย้อนหลังโอ้โหตกใจมากพี่มิ้วคุณผู้ชม
ไปเจอข่าวเมื่อหกธันวาคมปีหกห้าปีที่แล้ว
ตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคจับกลุ่มตัวนายจิรัตน์ลาพนาวิน
หรือว่าในอามอายุยี่สิบสามซึ่งเรียนจบมหกแล้วทำแบบนี้
มาแล้วประมาณหนึ่งปีฮะ ค่ะ ความผิดฐานช่อโกง
ประกันตัวออกมาแล้วมาหลอกผู้เสียหายรายอื่น
ซ้ำเพิ่มอีกเขาเลยยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่ครับ
ตอนแรกหนูไปโดยที่หนูแค่ตามเพื่อนไปหนูไม่ได้ศึกษาอะไรเลย
แล้วพอเราไปเห็นเนี่ย คุณหมอก็ดูค่อนข้างหนุ่มนะ
เราไม่ได้เช็คเลยว่าเป็นคุณหมอคนไหนทำอะไรประมาณนี้จ้ะ
เราเห็นแค่ว่าเขาเป็นคนเดียวที่อยู่ในคลินิกนั้น
เป็นคุยกับเราเราก็คิดว่าเขาเป็นหมอที่ที่หนูเป็นปัญหานะ
ตอนนี้ก็คือไฟบางเห็นเลยตรงนี้เห็นเลย
แล้วก็รูจมูกสองข้างไม่เท่ากัน
หนูมารู้ก็คือวันที่ ยี่สิบหก มกราเลยว่าเป็นคลินิกปลอมคลินิกเถื่อน
ก็เพราะว่าเขาโพสต์นี่แหละจนกระทั่งเราไปตามข่าวเอ้า เราก็ช็อกเลย
เห็นไหมฮะช็อกเลย คลินิกปลอมหมอก็เถื่อนอืม
แล้วปรากฏว่าคนที่อ้างตัวเป็นหมอก็เคยถูกจับกลุ่มมาแล้วแล้วประกันตัวออกมาแล้วมาทำผิดซ้ำอีก
คุณพาคินผู้เสียหายบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้มีผู้เสียหายรวมกันแล้ว
เป็นร้อยครับพี่มิ้วคุณผู้ชมอาการหนักเบาแตกต่างกัน
คนที่จะมีอาการน่าเป็นห่วงหน่อยนี่ครับ คือผ่าตัดเสริมคางแล้ว ผ่าดึงเหนียง โอ๊ย อืม
ดูแผล เนี่ยครับ จากอยากสวยอยากหล่อกลายเป็นความสยดสยองที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
คือเป็นแผลชะกันเลยอะเหมือนประสบอุบัติเหตุ นี่ขนาด รอยช้ำหายไปแล้วนะ เนี่ยดูแผลสิคะ
แผลเป็นที่ทิ้งเอาไว้แล้วดูความตึงของแผลสิครับเนี่ยเห็นไหมฮะ กลายเป็นว่าหมดความมั่นใจเลยครับ
ตอนนี้ถามกลับไปที่คลินิกไม่มีการเยียวยาใดๆนะครับดังนั้นเขาก็เลยจะคุยกันในกลุ่มผู้เสียหาย
เพื่อรวบรวมหลักฐานและไปแจ้งความขอดูหน้ายุทธการในการจับกลุ่มปีที่แล้วอีกสักครั้งหนึ่ง
ข้อความข้างหลังเขาบอกว่ายุทธการปราบหมอปลอมจับกุมไปแล้วแต่ก็ยังออกมาแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำ
ต้องจัดให้หนักฮะแบบนี้ผู้เสียหายหลายคนมากนะครับเนี่ย